กันที่นักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้กันหน่อยนะคะพี่โดนัทมนัสนันนะ
หลายคนบอกว่าเห็นหน้าตาเนี่ยเป็นนางเอกก็สวยหวานหยดย้อยกันมาเลย
พักหลังอายุมากขึ้นมาผันตัวเป็นผู้จัด
อันนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับละคร
แต่หลังมาอ้าวหายไปไหนอีกแล้ว
จู่กลับมามีข่าวลือว่าพี่โดนัทมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
หยุดงานเบื้องหลังไปแล้วอะไรยังไงนะฮะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเราไปเจอพี่โดนัทในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่

เจ้าตัวก็ขอชี้แจงถึงสาเหตุที่พักงานกำกับละคร
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะแข็งแรงดีค่ะ
ตัวเองเนี่ยอาจจะหมดแพชชั่นไปบ้างนะคะ
การปั้นงานเบื้องหลังก็เลยต้องขอกลับมารับงานแสดง
แรงบันดาลใจใหม่ให้กับตัวเองก่อนดีกว่า
ส่วนตอนนี้มีละครใหม่เริ่มถ่ายทำสองเรื่องด้วยกันค่ะ
งานผู้กำกับละครถ้าพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมจะกลับไปปั้นงานดีให้แฟนติดตามกันเหมือนเคยแน่นอน
แต่ว่างานแบบนี้เอาพูดก็พูดมันเหมือนงานศิลปะคุณผู้ชม

นะคะเดี๋ยวไปฟังพี่โดนัทหน่อยค่ะ
ทำมาพักนึงแล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเอออยากเหมือนอยาก อยากเติมอะ

แต่ปกติเราก็ทำสลับไปสลับมาอยู่แล้วแหละ

ตอนนี้งานเบื้องหลังก็มีที่คุยอยู่
เดี๋ยวก็กลับมาแต่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังคืองานดีหมด
เพราะฉะนั้นอยู่ไปเลยค่ะทุกเบื้องเลยค่ะ

จากนี้คุณผู้ชมค่ะเราต้องยอมรับนะว่า
จะผ่านไปกี่ปีกี่ปีพี่โดนัทของเรายังสวย
แล้วก็หน้าเด็กคุณดูในเอ็มวี
ทู บี ไม่รู้จะนับนิ้วย้อนไปกี่ปีนะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่โดนัทบอกว่าว่าสวยสดใสแล้ว

แล้วเวลาไปถ่ายละครไม่ใช่แค่น้องนักแสดงรุ่นน้องที่ยกมือไหว้กันนะ

คุณพ่อคุณแม่ที่มาส่งน้องนักแสดงที่กอง

กองเลยเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงลึกก็เขินเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไงก็ตามนะพี่โดนัทก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนผ่านบันเทิงไทยรัฐ

รวมไปถึงคอยซัพพอร์ตกันมาตลอด ยี่สิบสาม ปีในวงการนี้ค่ะ
ก็จะเป็นแก๊งพ่อแม่ของน้อง
ที่ก็จะทันเราแล้วก็จะแบบ

แต่ซึ่งเราบอกแม่คะไม่เอาหนูไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จะเป็นแล้วทุกคนก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่เขาแบบจำเราได้

แต่แฟนยุคเก้าสิบก็คิดถึงโดนัทตลอดนะ
ก็ดีใจเพราะมันอาจจะเป็นกระแสด้วยแหละ
เกิดในยุคนั้นพอดีตอนที่คอมพิวเตอร์เพิ่งเริ่ม
คอมพิวเตอร์ตัวแรกทันได้ใช้ ทันเขียนโค้ดด้วยนะ ไงพี่บอมบอกว่าพี่โดนัทสวยมากคุณโดนัทสวยมาก สวยจริงๆเวลาผ่านไปคือ